ดูสิลูกค้าเนี่ยเขามาเป็นผัวเมียกันนะ

ตอนจังหวะผัวลุกไปเข้าห้องน้ำเมียเรียกพนักงานเสิร์ฟมา

ใช่ผัวออกมาเท่านั้นแหละซัดเลยค่ะ
นี่แหละอันนี้คือผัว คนก่อเหเดินมาเดิน

ใช่ขาวเทา เนี่ยโอ้โห

ในร้านอาหารจับภาพเอาไว้ได้
ร้านอาหารเป็นสวนอาหารนะคะสวนอาหารกระดังงา

ว่าจู่มาทำร้ายพนักงานเสิร์ฟในร้าน
รู้ชื่อว่าในแชมป์อนุสร
แล้วบอกด้วยนะว่าใครที่แจ้งเบาะแสมีรางวัลนำจับให้

นักข่าวของเราลงไปไปคุยกับเจ้าของสวนอาหารกระดังงา

เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้ากรกฎาแล้วค่ะ

คือผัวเมียคู่นี้ในแชมป์กับเมียเนี่ยมานั่งกินอาหาร

เป็นผู้หญิงห้าวมาคุย
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องหึงหวงหรือเปล่า
ตั้งใจมาทำร้ายหรือเปล่าอะเพราะว่ามาถึงก็ซัดเลยอะ
คุยกับเจ้าของร้านอาหารเจ้าของสวนอาหารแล้วนะ
ต้องคุยกับพนักงานเสิร์ฟคนนั้นด้วยที่โดนทำร้าย
ชื่อว่าคุณสุพัตราอายุสามสิบสองปี
เธอบอกแบบนี้ลูกค้าผู้หญิงนะนะ

อันนี้ฝั่งคนที่ถูกทำร้ายบอกนะ

แล้วพนักงานเสิร์ฟคนนี้เธอก็บอกว่าไม่เคยรู้จัก

คือบอกไปแล้วว่าไม่เคยรู้จักแต่ทำไมอะ
ทำไมสามีของผู้หญิง ของลูกค้าคนนั้นน่ะอ๋อคลิปมันไม่ได้ต่อกัน

ตรงคางแล้วก็มือข้างซ้ายนี่กระดูกร้าว

ใช่ เข้านี่เลยโอ้โห ครับ หัวเข่าก็เป็นแผลพี่เบิร์ต
ก็ต้องไปแจ้งความที่สพบ้านบึงค่ะ
อันนี้ภาพร่องรอยวันที่โดนโดนทำร้ายวันนั้นน่ะ
ลองฟังหน่อยนะคะพนักงานคนนี้
จากเหตุการณ์เนี้ยเรามั่นใจไหมว่าเป็นเรื่องของหึงหวง หนู หนูว่าไม่ใช่ น่าจะมีคนจ้างวานมาอะไรมากหรือเปล่าเพราะหนูไม่เคยรู้จักเขามาก่อน นี่ค่ะผู้กำกับสภบ้านบึง
ก็เลยบอกว่าในแชมป์อนุสรเนี่ยนะ

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเรียกให้มาเจรจากับทางฝั่งคุณสุพัตรา
ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟคนนี้ แน่นอน อืม
ต้องโดนดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายอยู่แล้ว

หรือมีเรื่องกันมาก่อนหน้า

ไม่แต่เขาก็มานั่งกันก่อนไง

เพราะว่าพี่ผู้หญิงเรียกน้องเด็กเสิร์ฟ

อีกอย่างยังไม่ได้ความจากฝั่งของลูกค้าหญิง
ที่บอกว่ากวักมือเรียกพนักงานเสิร์ฟเลยนะไม่รู้เขาพูดเรื่องอะไรกัน